โอ้ โหสร้างความดีความชอบค่ะคือลูกค้าชาวต่างชาติมาซื้อของที่ร้าน อ่า
มาซื้อสองครั้งแล้วทำเงินหล่นเอาไว้ในกระเป๋าใบเล็กค่ะในนั้นมีเงินสองหมื่นกว่าบาท
แม่ค้าประกาศตามหาเลยค่ะลูกค้าคนนี้อยู่ที่ไหนมารับเงินด้วยนะคะ
ขายเสื้อผ้าทั้งปลีกและส่งอยู่ที่ห้างย่านประตูน้ำนี่แหละค่ะก็โพสต์ภาพกล้องวงจรปิดในร้านเลยค่ะ
ตามหานักท่องเที่ยวหญิงที่สวมเสื้อสีขาวกางเกงสีส้มที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คาดว่าจะเป็นชาวซาอุดีอาราเบียนะคะซื้อเสื้อผ้าแล้วทำเงินก้อนนี้หล่นเอาไว้
หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาทนะคะพี่ช้างบอกว่าเมื่อวานตอนเช้านักท่องเที่ยวมาซื้อเสื้อผ้าที่ร้านแล้วรอบนึง
พอบ่ายก็มาอีกรอบนึงจังหวะที่เธอหยิบเงินจ่ายค่าเสื้อคือคงดูจากกล้องวงจรปิดนะคะ
หยิบเงินจ่ายค่าเสื้อก็ทำกระเป๋าตังค์ใบเล็กหล่นไม่รู้ตัวจ่ายเงินเสร็จก็ออกจากร้านไปเลย
ในกระเป๋าตังค์เนี่ยจังหวะน่าจะเป็นจังหวะนี้ค่ะนะคะ
กระเป๋าตังค์ใบนั้นก็มีเงินหมื่นกว่าบาทอย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็เอาเงินจำนวนนี้ไปมอบให้กับทางห้างเพื่อเอาไว้มอบให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
พี่ช้างพูดทิ้งท้ายเอาไว้แหมน่าชื่นใจนะเขาบอกเขาไม่อยากได้เงินที่ลูกค้าทำหล่นไว้
แต่อยากเป็นพลเมืองไทยที่ดีมากกว่านักท่องเที่ยวจะได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆ
นี่ค่ะ ก็ช่วยกันแจ้ง เบาะแส หน่อยนะคะ เยี่ยม ฮะ